ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชนะครับใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
เปิดตำแหน่ง ห้าสิบ อัตราในสำนักนายกรัฐมนตรีรองรับการโยกย้ายเจ้าที่ของรัฐที่ไม่ใช่ข้าราชการครับ
ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานอื่นของรัฐและกำหนด กรอบอัตรากำลังชั่วคราวครับ ใจความโดยสรุปว่ามีให้มีกรอบอัตรากำลังชั่วคราว
เป็นกรณีพิเศษในสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน ห้าสิบ อัตรา เพื่อรองรับการบรรจุและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่ใช่ข้าราชการในรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและหน่วยงานอื่นของรัฐ
คนได้แก่ นางสาวปานิตา ชินวัตร นายชาวันสวัสดิ์ชูโต นางสาวอิสราภูมาศครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในอัตราที่เปิดใหม่ดังกล่าว
โดยเป็นที่สังเกตว่านางสาวปานิตาชินวัฒน์นั้นคือบุตรสาวของนางเยาวลักษณ์ชินวัตร
พี่สาวคนโตของนายทักษิณชินวัตรปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสสวครับ